นี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำที่เขาเพิ่งเปิดสดๆใหม่ๆร้อนๆที่จังหวัดมหาสารคามกันเลยคุณคะ
งานนี้บอกเลยว่านอกจากจะมีสินค้ามากมายให้เราเลือกซื้อเลือกหากันแล้ว
เขายังมีการแข่งขันที่ทำเอาคนทั้งตำบลหัวเราะเปิดเปิงกระเจิดกระเจิงเลยค่ะ จริง ขำเหรอ
ไปกันค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้องคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
งานนี้นะคะเขาเปิดงานตลาดน้ำประชารัฐตำบลหนองคู
จะเป็นผักผลไม้ขนมแปรรูปมากมายเอามาขายกันแบบนี้
จำหน่ายในราคาถูกค่ะ

แล้วคนที่นี่นะเขาก็ทำอาชีพเกษตรกรรมกันเกือบ

แล้วมีอาชีพหนึ่งดีมากก็คือเลี้ยงกบค่ะคุณ
เพราะว่ากบยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่
แต่มันปัญหาคือว่าจะไปขายที่ไหนล่ะ
ก็เลยมีการเปิดตลาดแห่งนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะไฮไลท์ของความสนุกสนาน
อยู่ที่การแข่งขันพายเรือกาบกล้วยนี่แหละค่ะ

คุณคะกาบกล้วยต้นไม่ใช่กาแค่กาบต้นกล้วยเลยล่ะ
มาทั้งต้นนะคะคุณ มัดมัดมัดเอาให้อยู่นะคะ
ใครที่ประคองแล้วก็พายไปได้ไวได้ไกลถึงเส้นชัยก่อน

ไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่าว่าจะสุดมันกันขนาดไหนค่ะ
เย้โหย

จะนอนเอาตามอัธยาศัยแล้วก็ไม่แค่นั้น

คือยางยางอันนี้เป็นแบบว่าน้ำตื้นอยู่นะคะ
ช่วงการซ้อมเนี่ยเขาเข้าเตรียมแล้วเตรียมที่จะแข่งแล้ว
นี่คือแข่งเรืออีโปงเหมือนกันคุณ

ถูกต้องแข่งกันไปค่ะ
พายกันไปบางคนก็พายวนอยู่กับที่นะคะ

เรียกว่าทุลักทุเลกันสุดเลย

ชูธงเขียวขึ้นแล้วคุณผู้ชม
ไปยังหนึ่ง สอง สามไป

เขาอยู่กันสองคนค่ะเขาก็เลยแบบเออค่อย

รู้แล้วคือเรืออีโปงเนี่ย
มันเป็นเรือที่ถ้าคุณรีบพายรีบจ้ำ
มันจะ มันจะคว่ำมันจะหงาย

พายเรืออีโปงเก็บดอกส นี่นี่นี่เห็นไหม
พอรีบปุ๊บเป็นยังไงพอรีบลุกไปเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ ชนหากันเนี่ย เขาให้พาย

ค่อยแบบว่าเลือกทิศทางให้มันถูก

ดิฉันว่าทั้งสองคนนี้ต้องตกลงกันหน่อยไหม
เห็นไหมมันไม่ได้ง่ายนะพายเรืออีโปงเนี่ย

เชียร์ก็เชียร์แหละวะสงสารก็สงสารหัวเราะก็หัวเราะนะคะ
ทั้งหมดทั้งหมดก็เป็นความสุขของคนในชุมชน
แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณชนะคุณใบตองและคุณผู้ชม
งานนี้นะเขาจัดใหญ่จัดเต็มนอกเหนือจากการแข่งพายเรือแล้ว

นั่นไงล่ะ
นี่คือการแข่งขันกินขนมจีนเหรอคะ
ถูกต้องแต่ไม่ใช่ขนมจีนธรรมดาแน่นอน
มันคือขนมจีนกบตากแห้ง

กินกันไม่อายฟ้าอายดิน
ไม่สงสารไม่เกรงใจกบกันเลยทั้งสิ้น คุณป้าขา โอ้ยเดี๋ยว คุณป้าใจเย็นนะคะคุณป้า มัน

กลืนได้เลย คุณป้าตักน้ำพริก

แบบว่าคล่องคอ โอ้ย โอ้ดูสิคะกองเชียร์เองก็เนอะทั้งขำทั้งฮาสนุกสนานกันไปทั้งคนกินคน
แข่งขันนะคะและที่เขามีการแข่งขันกินขนมจีนกบตากแห้ง
เพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงกบกันเยอะอย่างที่บอก โอ้โหแล้วดูป้าเขาอัดขนมจีน
ไม่สนใจใครอะ คืออยากจะบอกว่ากินทางปากไม่ต้องออกทางจมูกนะคะ
นี่สาวเข้าไปค่ะเส้นขนมจีน
แล้วนี่กบเป็นตัวเลยทีเดียว

โอ้ยคุณค่ะพี่เสื้อเขียวเสื้อแดงเสื้อส้ม

ใครมีความสามารถขนาดไหนปากกว้าง

ต้องเอามาใช้ให้เต็มที่เลยนะคะ

แต่ละคนนะอิ่มกันไปตามกัน

อยากถามว่าเดี๋ยวอันนี้คือกินหรือว่าเททิ้ง
ทำไมมันหกออกขอบจานขนาดนี้

ส่วนบางคนนั้นศักดิ์ศรีค้ำคอ

ก็เป็นความน่ารักเป็นสีสันของงานเปิดตลาด
นัดประชารัฐที่จังหวัดมหาสารคาม
ดิฉันสงสารกบจังเลยอะ

ได้เสียสละเพื่อมวลมนุษยชาติ

กรรมการกองเชียร์โอ้ลุ้นกันไปนะ

การจกขนมจีนแบบคุณป้าเนี่ย
นิ้วจริงนะคุณนะ ห้านิ้วนิ้วก้อยนิ้วอะไรก็ยัดเข้าไปหมด จริง
นี่ดูดิแต่ทำไปเล่นไป

สมัยก่อนเขาก็ใช้มือทานแบบนี้
เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเป็นวิถีชีวิตชุมชนชาวอีสานอีสานกินด้วยมือ
นี่แหละ มันอร่อยนะเปิดไป
เต็มมือเต็มไม้เอ็ดอร่อย